อีกหนึ่งข่าวที่ต้องถือว่าเป็นการช็อกวงการเพลงทางภาคใต้นะคะ
เพราะว่านักร้องชื่อดังค่ะชัดชัยมงคลทอง
นักร้องชื่อดังปากใต้เกิดอาการวูบ

ขณะกำลังแสดงคอนเสิร์ตเล่นหนังตะลุงอยู่เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูทรป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
ร่วมชนะสูตรพลิกศพนายสงวนศักดิ์หนูรอด
หรือรู้จักกันในชื่อของชัดชัยมงคลทอง

หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลป่าบอน
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
โดยสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากระบบหัวใจล้มเหลว
จากการสอบสวนก็ทราบว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ฉัดชัยพร้อมด้วยนักร้องลูกทุ่งหลายคนนะคะ
ร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตและเล่นหนังตะลุงที่บ้านห้วยเรือ

ซึ่งก็เป็นการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกของนายฉัตรชัย
ที่มีพรสวรรค์ในการเป็นนายหนังตะลุงค่ะ
โดยแสดงหนังตะลุงในงานดังกล่าวเป็นครั้งแรกในชีวิต
ท่ามกลางแฟนเพลงที่เข้าร่วมชมไม่น้อยกว่า สามพัน คน
จังหวะที่นายฉัดชัยกำลังแสดงหนังตะลุงอยู่
ก็เกิดอาการวูบแล้วก็ล้มลงอย่างกระทันหัน
เพื่อนศิลปินและลูกคู่หนังตะลุงก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศท่ามกลางความโศกเศร้าของเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพลงที่ทราบข่าวกัน
ชัดชัยมงคลทองเข้าสู่วงการนักร้องตั้งแต่อายุ สิบสี่
จากการชักนำของอดีตนักร้องดังภาคใต้ฉัดทองมงคลทองค่ะ
ซึ่งก็เป็นเจ้าของเพลงตบให้ตาย
โดยนายฉัดทองมาเปิดคอนเสิร์ตที่จังหวัดพัทธลุง
ซึ่งนายฉัดชัยที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กชายเนี่ยก็ใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นนักร้อง
เดินมาขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังค่ะ
พอได้ยินแก้วเสียงแล้วก็ลีลาที่คล้ายกับตัวเอง
ฉัดทองก็เลยตัดสินใจรับไว้เป็นน้องบุญธรรม
แล้วก็ให้ใช้นามสกุลมงคลทองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สำหรับผลงานของฉัตรชัยมงคลทองนะคะ

คอนเสิร์ตมาแล้วทุกจังหวัดในภาคใต้

สัมภาษณ์สาว ให้หลวงพี่ก่อน บวชให้แม่ แล้วก็เจ้าสาวใต้ต้นขามค่ะ